นะครับไทยลีกนัดที่ยี่สิบสองครับเมื่อวานนี้แบงคอกรองจ่าฝูงนะครับ

ครับนำหนึ่งศูนย์นาทีสิบเก้านะครับเป็นทางเชียงรายนะครับ
ศิวกรเปิดให้วันเดอร์หม่งเข้าไปนะครับจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้
ครึ่งหลังนาทีหกสิบหกครับแบงคอกตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ
จากทางเอเวอร์ตันกอนคาเวสนะครับหม่งเข้าไป นาทีเจ็ดสิบครับ
เชียงรายเหลือสิบคนชินพัฒน์ลีออกครับ
โดนใบเหลืองที่สองนะครับเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับ
เข้าด้านหลังใส่ทางวันชัยจารุนงคาร ก็เหลือสิบคนนะครับ
โดนใบแดงไล่ออกไป นาทีเก้าสิบบวกสี่ครับ
แบงคอกมาได้ประตูนำสองหนึ่งครับ ธิติพันธ์ให้เอเวอร์ตันกอนคาเวสนะครับ
ก็ยิงเข้าไปจบเกมเป็นแบงคอกบุกมาชนะเชียงรายสองต่อหนึ่งครับ
เชียงรายแพ้รวดสองนัดเลยนะครับยังมีสามสิบสี่แต้มเท่าเดิม
หล่นมาอยู่ที่ห้าส่วนแบงคอกนั้นเก็บสามแต้มสำคัญนะครับ
มีเพิ่มเป็นสี่สิบหกคะแนนอยู่รองจากฝูงต่อไปนะครับ
แต่ว่าตามหลังบุรีรำถึงเก้าแต้มแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับ
อีกคู่นะครับชลบุรีอันดับสามนะครับเจอขอนแก่นอันดับสิบเอ็ด
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมน่าสนใจครับชลบุรีช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ลูกนี้ยกมาแล้วก็ ยิงเปลี่ยนทางเข้าไปนะครับ
ทางอินเซนเมโลผู้สินเช็ค วี อาร์ นะครับ ก่อนจะให้เป็นประตูครับ ครับ
แล้วต่อมาครับครึ่งหลังนะครับจังหวะนี้เป็น ลูกตีเสมอนะครับ
หนึ่งต่อหนึ่งครับ เอามาดูเปิดมามันทะลักก็พยายามจะปัดออกมาจากเส้นแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ครับ หนึ่งหนึ่งครับตีเสมอแล้วแล้วก็เป็นชลบุรีครับ
จังหวะที่ได้ จบสกอร์ตรงนี้ครับเป็น สองหนึ่ง โอ้ถือว่าพลิกขึ้นนำนะครับ
จากเดนิสมูเรโล นาที เจ็ดสิบสอง นะครับอลงกรณ์ยิงไกลเข้าไปครับ
ขอนแก่นไล่เป็น สองสอง แล้วก็ จบเกมด้วยสกอร์นี้นะครับ
ทำให้ชลบุรีก็มีสามสิบเจ็ดแต้มนะครับอยู่ที่สาม
ส่วนขอนแก่นก็มี ยี่สิบห้า แต้มอยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ
อีกสองคู่เมื่อวานนะครับนครราชสีมาชนะลำปาง สามศูนย์ แล้วก็
ราชบุรีเสมอสุโขทัยหนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนเกม
การท่าเรือ เอฟ ซี อันดับหกจะเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไน
อันดับเจ็ดนะครับเกมนี้ก็ยืนยันนะครับว่า
จะไม่มีแฟนบอลทีมเยือนเดินทางเข้ามาชมเกมในสนามนะครับโชคทวีพรหมรัตน์แล้วก็สุรพงษ์คงเทพ
คุณซื้อคู่ของการท่าเรือนะครับเกมล่าสุดนั้นนำทีมเปิดบ้านชนะเชียงรายยูไนเต็ดหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ในบอลถ้วยเอฟเอคัพรอบแปดทีมสุดท้ายส่วนเกมในไทยลีกนั้นบุกไปชนะแบงคอก
ยูไนเต็ดสองหนึ่งนะครับเกมนี้จะไม่มีสองกองหลังอย่างฟานปูโตสกองหลังชาวอิรักนะครับ
แล้วก็ทิติทุมพรที่ติดโทษแบนแกนหลักที่เหลือก็ยังพร้อมลงสนามนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมพรยศเอลิสดอเลาะบดินผาลาปฐมพลเจริญรัตนาพิลมนะครับ
ส่วนทางเมืองทองครับของมาริโอยูรอฟสกี้
เกมลีกนัดล่าสุดนั้นเปิดบ้านเฉือน บี จี หนึ่งศูนย์ นะครับ
เป็นชัยชนะในรอบสี่นัดหลังสุดเกมนี้พร้อมทุกตำแหน่งนะครับ
ไม่มีใครติดโทษแบนแล้วก็น่าจะยึดโครงสร้างเดิมนะครับ
จากเกมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสามประสานแนวรุกเอริกโจฮันน่า
วิเล่นป๊อปซาดอร์มีซาเยฟนะครับคู่นี้เจอกันมา ยี่สิบเจ็ด นัด
เป็นการท่าเรือชนะแปดนะครับเสมอสามเมืองทองชนะไปถึงสิบหกนัดด้วยกัน
แต่ว่าการเจอกันที่แพสเตดียมสามนัดหลังสุดนะครับ
ท่าเรือชนะแบบไม่เสียประตูทั้งสามเกมเลย นะครับ อืมช่วงหลังถือว่าเจอเมืองทองแล้ว
ฟอร์มดีตลอดเลยนะครับ อีกคู่นะครับบุรีรัมย์จ่าฝูงครับ ครับ
จะเปิดบ้านพบลำพูนครับอันดับสิบสองวันนี้นะครับ
เวลาหกโมงเย็น อิชิอินะครับ
กุนซือของบุรีรัมย์เองล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะแพร่
นะครับ ห้าต่อสอง ในช้าง เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีม
ผลงานเกมลีกครับล่าสุดก็บุกไปอัดประจวบ หนึ่งศูนย์ นะครับ
ในฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้กับทีมไหนเลยนะครับ
เป็นหนที่สองของอิชิอิด้วยนะครับเกมนี้ก็ไม่มีนักเตะติดโทษแบนครับ
แกนหลักก็เป็นชุดเดิมๆเลยครับ สุภชัยใจเด็ด ธีราทรบุญมาทัน
พียดลฉ่ำรัศมีแล้วก็ฮาริสวูสคิดด้วยนะครับ
ส่วนทางลำพูนครับกาม่าในเกมล่าสุดเนี่ย
ในลีกก็เปิดบ้านเสมอเทโร สองสอง นะครับทำให้ในเกมลีกสามนัดเนี่ย
ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนเลยนะครับก็เสมอสองก็ชนะหนึ่ง
ทำให้ขยับอันดับเนี่ยขยับขึ้นมาจากเรดโซนแล้วนะครับ
ก็ถือว่าหนีมาได้แต่ว่ายังไม่ปลอดภัยนะครับ
เกมนี้ก็ถือว่าหนักทีเดียวนะครับแต่ว่าก็
ไร้ปัญหาการจัดทัพนะครับไม่มีใครติดโทษแบนเลย
ก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น
สราวุธอินแป้น ทศพลลาเทศ มีก้าชนนศรี
อ่องทูบวรตาปาแล้วก็ชัยวัฒน์บูราน
หมายคือการคว้าอย่างน้อยหนึ่งคะแนนออกมาให้ได้นะครับ
มาดูโปรแกรมคู่อื่นนะครับ ในวันนี้ บี จี ปทุมเจอหนองบัวพิชยะครับ
เวลาห้าโมงครึ่งครับบุรีรัมย์ก็เจอลำพูนนี้บอกไปครับ
เวลาหกโมงแล้วก็โปลิศเทโลครับเจอกับทางทางประจวบนะครับ
เวลาหกโมงเช่นเดียวกันครับ มาดูความเคลื่อนไหวฟุตซอลกันบ้าง